ด้านหลังของเราได้เวลาแล้วค่ะเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
วันนี้จะพาไปดูอะไรใหญ่ๆ พาไปดูอะไรยักษ์ๆ เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะ ครับ
เขาบอกว่าสิ่งที่จะให้ดูเนี่ยนะใหญ่ที่สุดในโลกนี้เลยค่ะ
พาไปดูที่แรกกันเลยนะคะนี่อะไรที่มันใหญ่ อะไรที่มันยักษ์ดูให้ดีค่ะ อะไร
นี่ชาวบ้านเขากำลังตั้งใจทำกันอยู่นะเขาทำอะไรรู้ไหมคุณ
คือชาวบ้านที่ชุมชนลาดวังม่วงที่ตำบลหนองบัวแดงอำเภอชัยภูมิเนี่ยนะคะ
กำลังช่วยกันประดิษฐ์ต้นกระทูบยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
นี่คืองานประเพณีแห่กระทูบบุญออกพรรษาปีหกห้า
นี่เขาจะจัดขึ้นช่วงเดือนหน้านะ หกถึงเก้า ตุลา แล้วเนี่ยต้นกระทูบเนี่ยทำมาจากเปลือกมะพร้าวตากแห้ง
แล้วขยี้เอาผงของกาบมะพร้าวเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเศษผงๆใช่ไหม
เขาก็พันด้วยหนังสือพิมพ์แล้วก็หุ้มด้วยกระดาษสีอีกชั้นหนึ่ง
เอาไปมัดกับก้านไม้มะพร้าวหรือว่าก้านไม้ไผ่ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ไปมัดห้อยกับก้านทูบที่เป็นเหมือนกับคันเบ็ดเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปเสียบในรูปล้องไม้ไผ่
ทำเป็นชั้นทำเป็นชั้นแบบนี้เหมือนกับฉัดนะคะ
เป็นการถวายสักการะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึง
หลังจากที่โปรดพุทธมารดา
ชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยนะคะก็จะร่วมกันเฉลิมฉลอง
อย่าลืมนะคุณผู้ชมต้นกระทูบเนี่ยคืองานใหญ่ที่เราเอามาให้ดูเนี่ย

ชัยภูมิเหรอ น่าไปจังเลย ใช่ค่ะ ค่ะก็
ถ้าเกิดว่าใครอยากไปแวะไปที่ชัยภูมิได้

แปลกไม่เคยเห็นเหมือนกันต้นกระทูบเนอะ ค่ะ
นะครับอ้าวจากที่ชัยภูมิไปต่อกันเลยที่กำแพงเพชร
คุณผู้ชมนะจะพาไปเที่ยวการสืบสาร
การจัดงานประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชร
เราทราบอยู่แล้วว่ากำแพงเพชรของดีคือกล้วยไข่ กล้วยไข่นะครับ
ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการส่งออกกล้วย
แล้วก็ไปแปรรูปเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจต่าง
กล้วยไข่ก็เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดอยู่แล้ว
งานนี้มีขบวนรถแห่กล้วยไข่ของ สิบเอ็ด อำเภอ
แต่ละขบวนก็ต้องถูกประดับประดาษตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติ
ใบตรงใบตองนะครับต้นกล้วยต่างนะครับ
เอาทุกส่วนของกล้วยออกมาประดิษฐ์ประดอยให้มันลงตัวครับ
ส่วนคนที่นั่งอยู่บนรถแห่ก็ต้องแต่งกายชุดไทยอย่างสวยงาม
คนที่เดินขบวนก็พี่ป้าน้าอานะฮะสาวเล็กสาวใหญ่หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่

ใครสนใจจะไปเที่ยวงานก็ไปกันได้
ถึงวันที่สองตุลาคมนี้นะครับ

หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่สาวเล็กสาวใหญ่ใช่ไหม งั้น ฮะ

นี่เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศการแข่งขันคือเขาต้องปิดตาก่อน
เอาผ้ามาผูกแบบนี้แล้วอาศัยฟังเสียงเอา
เออ วิ่ง ไล่ จับเป็ดคุณดูสิมันไม่ง่ายนะ คือเปิดตาจับอะมันก็ยากแล้วแล้วมันจะ จับได้ ไหมอะเออ
แต่นี่ค่ะต้องฟังเสียงเสียงที่มันตีปีกพยายามจะหนีเรานี่แหละ
นี่เป็นกีฬาพื้นบ้านค่ะปิดตาจับเป็ดเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันเลย
กีฬาสารสัมพันธ์บ้านใหม่สามัคคีครั้งที่หนึ่ง
ชาวบ้านที่หมู่ห้าที่ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะคะ
เขาจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านใหม่แล้วมีหกสีไง
แบ่งเป็นสี่รุ่นมีรุ่นเด็กชายเด็กหญิงรุ่นผู้ใหญ่ชายหญิง
ห้านาทีค่ะต้องจับเป็ดให้ได้
แล้วถ้าเกิดว่าคุณทัศนัยนะไปร่วมแข่งนะ
จับได้ปุ๊บคุณเอาเป็ดกลับบ้านไปได้เลย เหรอ
กรรมการก็ให้สัญญาณแต่ละคนควานหาเป็ด

กองเชียร์ก็ส่งเสียงเชียร์กันแบบโอ้

วิ่งตะขาบเอาเป็นยังไงนะวิ่งตะขาบ
แล้วก็ส่งบอลลอดขารวมถึงเกมใส่เสื้อ
อันนี้ก็เป็นกีฬาสร้างความสามัคคีอันนี้แน่เลยวิ่งตะขาบเห็นไหม

หัวขมัม หัวขมำจับกบคือจับเป็ดไม่ได้หรอกสนุกดีเหมือนกันเนาะเออน่าน่าไปร่วมกิจกรรมนะครับ
ไปต่ออีกหนึ่งที่จากสตูนไปที่ลำปางขึ้นเหนือไปเลยจากใต้ขึ้นเหนือไปเลยคุณผู้ชม

คุณเคยเล่นไหมคุณน้ำแข็ง เออเอามาเขาเรียกเอามาต่อยกัน อ๋อเอาเอาด้วงกว่างเนี้ย
ชุมชนบ้านหัวเมืองอำเภอเมืองปานที่ลำปาง
นะฮะหรือว่ากวางแซมนะฮะมันโตเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์นะฮะก็คนในชุมชนก็จะไปเอาตัวกวางเนี่ยนะฮะมาชนกันนะฮะ มันคือกวางนะเขาจับมานะเอากวางหนุ่มๆเอากวางหนุ่มๆเนี่ยมายืนบนขอนไม้แล้วก็จะมีกวางตัวเมียขังอยู่ใต้ขอนไม้เพื่อให้ไอ้กวางกวางหนุ่มสองตัวเนี่ยเขาช่วงชิงกันใครจะแพ้ใครจะชนะก็เหมือนแบบเป็นการช่วงชิง
เชียร์ก็ไปเชียร์กันป่ะอืมเป็นกีฬาพื้นบ้านนะคนที่เขาดูไปเขาก็สนุกอ่ะมันก็แบบให้มันแบบพยายามชนกันอ่ะเนี้ยเนี้ยสืบพ่อกันมาหลายปีแล้วล่ะแล้วคือเขาก็ต้องเคาะเคาะเคาะไม้แบบเนี้ยน่ะตอนเสียงเชียร์ด้วยปีหนึ่งก็มีแบบเนี้ยให้ดูกันครั้งเดียวแหละกีฬาพื้นบ้านเขาไปช่ว
คอมเมนต์ Facebook ตอบในคอมเมนต์ YouTube อุ้ยเอา ลอกเลยสิคะถ้างั้น เออรีบตอบเข้ามาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทางเพจไทยรัฐทีวีนี่นี่มีคนตอบนี่ที่ไลน์ส่งมาแล้วอ่า ครับ
ขอบคุณเซ็นทรัลด้วยนะคะ ในโอกาสฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีที่มอบ gift card ห้าร้อย บาทให้ค่ะ
มีคนตอบถูกแล้วนะ ยังตอบมาได้นะครับ ใช่